ไปที่บุรีรำกันต่อเลยนะคะมีชาวบ้านเขาไปเห็นพระสงฆ์อะค่ะ
ขับรถหวาดเสียวแล้วก็แบบลักษณะคล้ายเมาด้วย
ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบทีนี้พอตำรวจมาถึงเนี่ย
ก็บอกว่าทำไปเนี่ยเพราะว่าเป็นการระบายความแค้น
แค้นที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาแย่งเมียค่ะก็เลยพาไปจับศึก
ยังไม่หมดฤทธิ์นะคะไปเอะอะโวยวายใส่เจ้าคณะอำเภอ
บอกว่าศึกได้ก็บวชใหม่ได้ไปดูเหตุการณ์หน่อยค่ะ
ผมหยุดวันนี้แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านในบ้านตะโกตะเนธนี่
จะมาอะไรกับผมมากมายเอาเพราะบอกผมมี
คือมันมีแผลกันอยู่ครับ อืมคาผ้าเหลืองเลย พระสงฆ์นะคะ
ครับ เนี่ยอ๋อนี่พระพระนะคะ ไปกันใหญ่แล้วเป็นภาพ
ขณะที่พระจิรพงศ์อายุห้าสิบเอ็ดปีอยู่ในอาการมึนเมา
โวยวายเสียงดังพอจับใจความได้ว่ามีปัญหากับผู้ใหญ่บ้าน
คือก่อนหน้านี้ค่ะมีคนเขาไปแจ้งตำรวจสภบ้านด่าน
ว่าพระรูปนี้ขับรถเก๋งสายไปสายมาระหว่างบ้านตะโกตาเนตกับบ้านเกษตรพัฒนา
ตำบลปราศาสตร์อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์
เกรงว่าเดี๋ยวจะไปเกิดอันตรายกับใครเข้าก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบ
จากนั้นก็เชิญตัวพระเจรพงศ์เนี่ยไปศึก แต่ว่าขณะนำตัวไปให้เจ้าคณะอำเภอบ้านด่านทำการศึก
พระจิรพงศ์แสดงอาการโวยวายขึ้นเสียงท้าทายใส่เจ้าคณะอำเภอบอกว่าแค่นี้ไม่กลัว
ศึกได้ก็บวชใหม่ได้
เอาจริงแล้วจะกลับมาบวชใหม่อีกเหรอ คือถ้าจะเมาก็อย่าบวชดีกว่านะ
เออไปเถอะครับ ก็ก็เนี่ยค่ะหลังจากเสร็จพิธีกรรมตรงนี้ก็สึกเป็นที่เรียบ
ร้อยก็นำตัวไปสอบสวนที่โรงพักบ้านด่านเนี่ยนะคะ
ไปตรวจวัดระดับปริมาณแอลกอฮอล์พบปริมาณสูง สองร้อยสี่สิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดที่เขาอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
สั่งเมาเสร็จนายเจรพงษ์ให้การว่าดื่มเหล้าจริงๆเพราะว่าเครียดที่ถูกผู้ใหญ่บ้านแย่งเมียแล้วไปอยู่กินกันแบบเปิดเผย
ตำรวจก็แจ้งไปค่ะข้อหาเมาแล้วขับแล้วก็ทำเรื่องฝากขังที่ศาลจังหวัดบุรีรัมย์ต่อไปค่ะ